ก็เพิ่งมาบอกว่าก็คือไม่ได้วิ่งแล้วก็เพิ่งมาบอกพอมาบอกอย่างนี้
ก็เลยไม่กล้าลงกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็ยังจัดรายการตามตามเงินให้อยู่นะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าจริงความยากลำบากตอนนี้มันคงจะหาอะไรไม่ได้
เหนือจากรายได้ที่จะมาจากรัฐบาลในการจัดสรรนะคะ
ให้กับคนที่ได้รับผลกระทบไปในรูปแบบแล้วก็หลากหลายลักษณะของคนไทยนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นก่อนเมื่อวานที่เราคุยกันนะคะ
เราคุยกันทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครแล้วก็ตัวอย่างอีกหนึ่งจังหวัด
ก็คือบุรีรำนะคะว่าถ้ามีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย

ก็มีการ ให้ข่าวออกมาเพิ่มเติมนะคะว่าทั้งหลายทั้งปวงนี้เนี่ยสุดท้ายแล้ว
ต้องมีวิธีปฏิบัติตรงกลางแบบเดียวกันแล้วก็ค่อยว่ากันไปตามรายละเอียดของแต่ละพื้นที่
ซึ่งไม่ขัดกับหลักการจากส่วนกลางอย่างที่เราคุยกันใช่ไหมคะ
ทีนี้ก็เลยจะถามอาจารย์นรมนอีกหนึ่งครั้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าณตอนนี้เนี่ยตกลงเริ่มวันที่สามพฤษภาคมนะมีหกลักษณะนะวิธีปฏิบัติเป็นแบบไหนนะคะ
คุยกันกับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะศาสตราจารย์ดรนฤมลพินโยสินวัฒน์
อาจารย์สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญค่ะ
อาจารย์ค่ะมันค่อนข้างยุบยับมากเลยนะคะเรียนไม่แน่ใจว่าเราจะมีเวลาพอหรือเปล่า
แต่ทีนี้ตกลงว่าวันที่สามพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นวันที่คลายเหมือนกันทั่วประเทศ
แต่รายละเอียดแล้วแต่จังหวัดเรียนสรุปแบบนี้ถูกไหมค
ค่ะก็คือจะมีมาตรฐานกลางทั่วประเทศนะคะในแต่ละประเภทของกิจการและกิจกรรม
ซึ่งทางสวบคเนี่ยจะเป็นผู้กำหนดมาตรฐานกลางตรงนี้ในการผ่อนปลน
แล้วก็มาตรฐานกลางตรงนี้ให้ทุกพื้นที่ยึดถือปฏิบัติ
แต่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ผู้ว่ากรทมเนี่ย
ต้องไปกำหนดรายละเอียดของคู่มือในการปฏิบัติ
โดยที่รายละเอียดของการปฏิบัติในแต่ละพื้นที่นะคะ
แต่เข้มข้นมากกว่ามาตรฐานกลางเนี่ยได้ แต่เข้มข้นน้อยกว่าไม่ได้นะคะ
โดยที่มาตรฐานที่เขาจะต้องออกหรือแนวปฏิบัติเนี่ย
ขอให้คำนึงถึงปัจจัยด้านสาธารณสุขเป็นหลัก
ปัจจัยด้านสังคมและเศรษฐกิจขอให้เป็นเรื่องถัดมานะคะ

เป็นแนวทางเป็นหลักที่ท่านนายกได้มอบแล้วก็สบคได้แถลงไปของวันนี้ค่ะ
ยกตัวอย่างนะคะอาจารย์อย่างอย่างที่เราขึ้นมาให้นะคะคุณผู้ชมหน้าจอเนี่ย
คืออย่างเราพูดถึงเรื่องของร้านอาหารเนี่ยนะคะร้านอาหารที่เราพูดถึงเนี่ย
คือร้านอาหารไม่ใช่ในห้างสรรพสินค้า
สมมุติถ้าบางจังหวัดนะคะบางจังหวัดบอกโอ้โหเขาไม่เคยมีการติดเชื้อเลย
แล้วก็เขาคุมได้อย่างดีหรือว่าเคยติดเชื้อแล้ว
แต่ว่าทิ้งระยะมานานโอ้ยเกือบเกือบร่วมเดือนแล้วเนี่ย
แล้วห้างสรรพสินค้าในจังหวัดมีขนาดย่อมขนาดเล็กที่สามารถควบคุมได้
แบบนี้ก็ถือเข้ารักษณะที่ทำไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้ถ้าเป็นร้านในห้างนะคะตอนนี้ยัง
ในวันที่สามพฤษภาคมยังไม่ได้อนุญาตให้ผ่อนปลนนะคะอืม
ต้องรอในรอบถัดไปเมื่อตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย
ยังดีอยู่นี้ก็อาจจะมีการผ่อนปลนในช่วงถัดไปต่อไปค่ะ
ลองถามในลักษณะของร้านอาหารค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็คือว่าอย่างสมมุติเราพูดถึงร้านอาหารเอาละนอกห้างนะคะ
แล้วก็เรื่องของการถ่ายเทอากาศเรื่องของการเว้นระยะ
ทั้ง ผู้ที่มาด้วยกันนะคะหรือว่าในร้านก็แล้วแต่
เนี่ยลองถามแบบนี้ว่าถ้านะคะถ้าเขา ถ้าเขาต้องรับลูกค้า
ซึ่งมีจำนวนที่ ที่เอาล่ะอาจจะดูว่าเยอะ
แต่เขาสามารถจัดลักษณะของการให้บริการได้

คือขอแค่เข้ารักษณะแต่ว่ารูปแบบเนี่ยยืดหยุ่นเนี่ย

คือในรูปแบบเนี่ยจะเป็นแนวปฏิบัติที่อย่างที่เมื่อสักครู่บอกคุณจอมขวัญนะคะ
ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดจะไปออกแนวปฏิบัติในแต่ละพื้นที่
แต่ว่าจะต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานกลาง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีชุดเข้าไปตรวจสอบ
ในทุกกิจกรรมของพื้นที่เราก็จะประเมินเช่น
เขาอาจจะกำหนดอันนี้อาจจะนะคะซึ่งหลักหลักก็เป็นเรื่องสาธารณสุข
ก็คือพนักงานเสิร์ฟจะต้องใส่หน้ากากอนามัย
จะต้องมีมาตรฐานในการทำความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยของพื้นที่
ต้องมีมาตรฐานในการจัดคิวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเก้าอี้นั่ง
ถ้าเป็นร้านอาหารนะคะต้องห่างกันเท่าไหร่อย่างไร
ก็ร้านก็ต้องปฏิบัติตามแนวปฏิบัติที่ทางจังหวัดออก
แล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงไปทำการสุ่มตรวจถ้าไม่ปฏิบัติตาม
ก็คงจะมีการตักเตือนหรือว่าถ้ายังตักเตือนแล้วไม่ได้ ปรับปรุง
ก็คงจะต้องมีการจัดการกันต่อไปเพื่อที่จะให้ไม่มีการแพร่เชื้อต่อค่ะ
ค่ะอาจารย์ที่ฉันถามเพิ่มเติมนะคะอย่างสมมุติว่า ร้านตัดผมเสริมสวยนะคะ
ฉันลองยกตัวอย่างว่าอันนี้ที่อนุญาตให้ในส่วนกลางนะคะ
ซึ่งคิดว่าแต่ละจังหวัดคงใช้เหมือนกันแหละแต่ที่ลองถามเพิ่มเติมนะคะ
เช่นถ้าสมมุติเป็นร้านร้านเสริมสวยที่เราไม่ นอกจากสระใดหรือว่าตัดผมแล้ว
เราอยากไปทำสีนะคะเพื่อความมั่นใจหรือว่าจะไปทำอย่างอื่น
เหนือจากสองสามอย่างนี้เนี่ยแล้วร้านเขาสามารถบริหาร
เช่นให้ลูกค้าเข้าได้ทีละคนแบบนี้ก็ไม่ได้เหรอคะอาจารย์
วันนี้ทางสอบประคอยังบอกได้แค่ตัดสะใด
ถ้าทำสีเนี่ยเท่าที่ได้ฟังเขาหารือกันนะคะ
ทางฝากฝั่งสาธารณสุขเขาก็เกรงว่า
จะเป็นการที่ทำให้ใช้เวลาอยู่ในร้านนานเกินไป
ก็จะมีโอกาสเสี่ยงเพิ่มขึ้น
แต่ก็อดใจอีกนิดเดียวเดี๋ยวถ้าทุกอย่างดีขึ้น
อย่างที่คุณจอมขวัญว่าเนี่ยอีกห่วงถัดไปเนี่ย
ก็จะขยายประเภทกิจกรรม มากขึ้นได้นะคะ
อีกนิดเดียวขอค่อยค่อยผ่อนจากเบาไปสู่มากขึ้นดีกว่าได้
ค่ะแต่เดี๋ยวฉันจะลองถามอาจารย์นรมนแบบว่า
ดิฉันจะเอาเอาใจตัวเองเป็นหลักก่อนนะคะลองถามแบบนี้ก่อนนะคะ

อยากไปดัดผมอยากทำสีคืออยากมั่นใจแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าพี่ที่ร้านตัดผมเขาเขา

คือเรียนเข้าใจว่าคือโดยหลักเนี่ยก็ไม่ได้
เพราะว่าดูที่ระยะเวลาการอยู่ร่วมกันเป็นหลักถูกไหมคะ

ใช่วันนี้เขายังบอกทำได้แค่นี้ตัดสระใด
ตลาดค่ะอาจารย์ตลาดในหลายลักษณะที่ออกมา
ตลาดสดตลาดนัดตลาดน้ำตลาดชุมชนถนนคนเดินแผงลอย
อันนี้ไม่ได้จำกัดใช่ไหมคะว่าขายอะไร

ไม่ค่ะแล้วแต่ว่าต้องมีการเว้นระยะนะคะ
แล้วก็มีการคัดกรอง มีการ มีจุดตั้งเจลทำความสะอาดมืออะไรพวกนี้
ที่เดี๋ยวอย่างที่เรียนแนวปฏิบัติเดี๋ยวจะออกในแต่ละพื้นที่
ซึ่งการควบคุมว่าทำตามมาตรฐานกลางหรือเปล่าเนี่ย

จากที่วันนี้ท่านนายกฝากเน้นย้ำมานะคะ
ระดับที่หนึ่งก็คือควบคุมจากส่วนกลางก็คือจากสอบคอ

แล้วก็จะมีระดับที่สองจากส่วนประเมินที่จะไปสุ่มตรวจนะคะในแต่ละ

ท่านนายกเน้นย้ำว่าจะต้องสอดประสานกัน

อาจารย์ค่ะในส่วนของการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ตอนนี้ก็ยังให้คำตอบไม่ได้ค่ะ
ถ้ารู้เมื่อไหร่รีบบอกทันทีคุณจอมขวัญอยากดื่มเลย
ไม่ได้ค่ะแต่ว่าฉันว่าเป็นประเด็นที่คนทวงถาม
ทั้งจากในพื้นที่เองใช่ใช่ทั้งในพื้นที่เองแล้วก็ในระดับกลางเอง
อาจารย์ทีนี้หกประเภทที่กำหนดมาค่ะ
เท่ากับว่าห้างสรรพสินค้าในส่วนในส่วนหลักอื่น
ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงของห้างสรรพสินค้า

อันนี้ก็คือเท่าของเดิมเลยใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าร้านอาหารในห้างเปิดไม่ได้
แล้วก็กีฬาสันทนาการฟิตเน็ตก็ยังเปิดไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นฟิตเน็ตนอกหรือในห้าง

เว้นแต่ว่าเป็นที่อยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะถ้าเป็น

ไป ออกกำลังกายด้วยการเดิน

คือถ้าที่ฉันเอาแบบนี้นะเอาแบบลองถามตามใจตัวเองดูนะคะ
เอาแบบสุดเลยนะคะโอ้โหผ่อนแบบนี้เรียกว่าไม่ผ่อนอะอาจารย์ค่ะ

เนี่ยเหมือนเหมือนไม่ผ่อนเลยอะคือมันมันเหมือนจะง่าย แต่มันก็ ยากนะคะ ใจเย็นนิดนึง
คือมันก็ต้องถ่วงดุลกันเหมือนกันนะคะว่า
สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องสาธารณสุขเป็นหลักใช่ไหมคะ
ที่อย่างอย่างที่ท่านนายกเน้นย้ำแล้วก็ทางฝากฝั่งกระทรวงสาธารณสุข
หรือแม้กระทั่งคณะแพทยศาสตร์ทุกมหาวิทยาลัยก็เน้นย้ำว่า
ต้องเอาเรื่องสาธารณสุขเป็นหลักก่อน
เราก็เลยต้องจำเป็นยังต้องค่อยผ่อนปลนทีละนิด
แพร่ระบาดเป็นหลักร้อยหลักพันเนี่ยเราก็คงไม่อยากจะเสี่ยงแบบนั้นใช่ไหมคะคนไทยเราคงจะพร้อมร่วมมือ กันกับมาตรการนี้ต่อไปค่ะก็หวังว่า ค่ะ
ทีนี้กันนิดนึงค่ะทีนี้เรื่องของการไปทำงานค่ะอาจารย์ไปทำงาน
ได้ยินคนพูดกันนะคะที่บอกว่ารู้สึกว่ารถเริ่มเยอะขึ้น
น่าจะเป็นเพราะว่าคนบางส่วนออฟฟิศบางส่วนที่ทำงานบางแห่ง
อาจจะเริ่มกลับมาทำงานบ้างแล้วนะคะ
อันนี้โดยหลักการเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของเอกชนฉันเข้าใจนะคะ
แต่ว่ารัฐบาลมีการคุยกันไหมคะว่าต้องส่งสัญญาณแบบไหน

คือเห็นแต่ตัวเลข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ไม่แน่ใจว่าวิธีปฏิบัติแบบถ้าเราคิดเป็นรูปธรรมมันมันต้อง
มันต้องประเมินแบบไหนว่ามาได้เท่าไหร่
ยังไม่มาอยู่บ้านก่อนดีกว่าอย่างนี้ค่ะ
ตรงนี้ทางฝากฝั่งของภาคเอกชนเองนะคะ
เขาก็จะมีแนวปฏิบัติของเขา
เพราะว่าเขามีองค์กรอย่างสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรม
พวกนี้ที่เขาก็ร่วมมือกันอยู่แล้ว
เขาก็อยู่ในองค์ประกอบของการคิดมาตรการเหล่านี้
เขาก็จะสื่อสารไปยังผู้ประกอบการเจ้าของกิจการ

ว่าควรจะมีแนวปฏิบัติเช่นไร

เดี๋ยวจะมีความชัดเจนออกมาจากทางนั้นอีกทีหนึ่ง
ค่ะหกหลักที่ว่านี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกคือส่วนกลางเนี่ย

คือถ้าสมมุติคุณเข้มกว่านี้ของแต่ละจังหวัดได้
แต่ว่าถ้าผ่อนกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ครั้งต่อไปค่ะอาจารย์ที่จะประเมินอาจจะผ่อนอีกที
เราทำได้ดีเนี่ยนะคะจะผ่อนอีกครั้งคือในรอบสิบสี่วันไหมคะ
ค่ะอาจจะอาจจะนะคะอาจจะประมาณกลางเดือน
คงจะต้องรอดูว่าถ้าเรายังคงตัวเลขที่ไม่เกินสิบคน

ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่เป็นบวก
ที่จะมีการผ่อนปลนมากขึ้นนะคะ
งั้นเดี๋ยวถ้าเราคงไม่ต้องคุยกันอีกสักสิบสี่วันนะคะอาจารย์

คุยคุยคุยกันก่อนสิบสี่วันก็ได้
เรื่องอื่นก็ได้ เผื่อคิดถึงเดี๋ยวแหม่มก็มาคุยได้นะคุณจอมขวัญค่ะ ได้ค่ะ

ขอบคุณโฆษกค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ

ที่รถเมย์หยุดวิ่งนะคะตอนแรกก็หยุดชั่วคราว
ตอนนี้ก็เป็นหยุดถาวรปัญหาก็คือว่าเขาก็เป็นกลุ่มคนหนึ่ง
ที่อยู่ในประกันสังคมคำถามคือทำไมบางคนได้
มากน้อยไม่เท่ากันและบางคนประกันสังคมบอกว่า
เขาไม่ได้ไม่เข้าข่ายที่จะได้เงินจากประกันสังคมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวแล้วนะคะ
หลังจากที่มีการหยุดชั่วคราวไปก่อนหน้านี้
แล้วก็สุดท้ายก็คือหยุดถาวรนะคะ

แล้วก็คนที่เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นคนขับรถนะคะ
หรือว่าเป็นพนักงานเก็บเงินหรือว่ากระเป๋ารถเมย์ที่เราชอบเรียกกันนะคะ
ก็คือเดือดร้อนกันหมดนะคะคือแน่นอนคนตกงาน
จะมากจะน้อยอาชีพอะไรเดือดร้อนกันหมดนะคะ
เวลาไม่มีงานเนี่ยแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรา
ก็จะเห็นได้ว่าก็มีข่าวของสายอื่นนะคะอย่างที่บริษัทเดียวกันก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์
วิ่งชั่วคราวก่อนแล้วก็สุดท้ายก็คือหยุดวิ่งถาวรไปเลย
ทีนี้ในส่วนของคนที่ทำงานนี้นะคะ
จริงแล้วตัวเขาเนี่ยเขาสังกัดประกันสังคมกัน
แต่ทีนี้คนที่พอถูกเลิกจ้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
เนื่องจากเป็นคนกลุ่มเดียวกันทำงานเหมือนกันเลยนะคะ
แต่ว่าได้เงินไม่เหมือนกันได้มากได้น้อยบางคนไม่ได้บางคนได้
ก็เลยมีคำถามว่าเอาแล้วตกลงที่เป็นประกันสังคมของเขาเนี่ย
มีวิธีปฏิบัติอย่างไรบ้างหลังจากที่โดนเลิกจ้างนะคะ
เราอยู่ในสายกันกับโอ้จริงหลายคนนะคะ
แต่ว่าคนที่เราจะคุยด้วยหลักก็คือคุณน้ำ

ก็คือเคยเป็นกระเป๋ารถเมษายหนึ่งสองเจ็ดตั้งยี่สิบปีนะคะ
คุณผู้ชมคุณช่อลัดดาชุ่มแสงคุณน้ำสวัสดีค่ะ

สวัสดีข้างหลังด้วยนะคะที่นั่งกันอยู่ด้วยเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ แม่อยากจะเข้าไปให้ใกล้กว่านี้เหลือเกิน
จริงอยากให้ได้มานั่งคุยกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้เราห่างกันหน่อยเนาะนะคะ
คุณน้ำค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
แต่ละแต่ละคนใครได้คืบหน้าเรื่องเงินชดเชยเงินเยียวยาเงินประกันสังคม
คือมีใครได้อะไรจากไหนมาบ้างคะวันนี้
ไม่มีเลยค่ะไม่ได้ตรงไหนเลยอะพี่ เออ
แล้วเนี่ยคืออย่างที่เราเห็นในข่าวเนี่ยนะคะ
ก็คือถ้าเขามีแจกเราก็ต้องไปต่อคิวแจก
จะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่วันใช่ไหมของกินน่ะเนอะอ่า
แล้วหลังจากที่มีข่าวไปมีหน่วยงาน
ใครโทรเข้าคะ ไม่เป็นไรค่ะ

คือว่าในส่วนของคนที่เป็นกลุ่มที่ถูกเลิกจ้างนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมมีคนที่ได้เงินนะคะไม่มี
แต่ว่าได้ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติก็เลยไม่แน่ใจ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนหน้านี้นะคะทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ย
มีตัวประกาศหนึ่งออกมาไม่ใช่แค่คนที่สังกัดเดิม
ที่เวลาลาออกถูกเลิกจ้างแล้วจะได้ชดเชยเท่านั้นนะคะ
จะเข้ามาอยู่ในภาระของประกันสังคม
ที่ต้องอำนวยเรื่องนี้ให้กับเขาด้วยนะคะ
ซึ่งเราเคยถามประกันสังคมไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการคิดว่า
แต่ละคนแบบไหนเนี่ยจะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วคิดออกมาเป็นเงินเท่าไหร่
ซึ่งในส่วนก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชม
ระหว่างรอสายนะคะตัวประกาศที่ออกมา
มันจะมีทั้งถ้าสมมุติได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นลาออกหรือว่าถูกเลิกจ้าง
เปอร์เซ็นต์กับจำนวนระยะเวลาวันที่จะได้เป็นแบบหนึ่ง
ในขณะถ้าสมมุติถูกนิยามนะคะว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
ในที่นี้หมายถึงโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกับผู้ประกอบการ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐสั่งให้หยุดดำเนินกิจการ

พอได้รับผลกระทบจากโควิดที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ก็จะมีเงินออกมาให้สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบนี้
ซึ่งเราคาดว่าคนที่ได้รับผลกระทบในลักษณะของโควิดเนี่ย

ในขณะที่ในส่วนของคนที่รับผลกระทบ
แง่ของเศรษฐกิจแบบลักษณะของเข้าข่ายเดิมนะคะ
ก็คือทั้งลาออกแล้วก็ถูกเลิกจ้างเนี่ย

ทีนี้สิ่งที่ประกันสังคมถูกตั้งคำถามค่อนข้างมาก
ก็คือว่าเอ๊ะทำไมประกันสังคมจ่ายช้าจัง
เรายังไม่รวมกรณีเรื่องของที่มีคนทวงถามนะคะ
ว่าประกันสังคม บริหารเงินยังไง
เอาเงินไปลงทุนมันขาดทุนไหม
เงินของคนในประกันสังคมอยู่ตรงไหน
ถึงขนาดเข้าขั้นว่าเงินที่จะให้ตอนตอนชะลาน่ะ
เอาออกมาก่อนเลยได้ไหมตอนนี้จะไม่ไหวแล้ว
เพราะฉะนั้นประกันสังคมเองเดี๋ยวเราจะคุยกับประกันสังคมนะคะคุณผู้ชม

สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนในประกันสังคมมันมีปัญหาอะไร

คุณน้ำ ค่ะคุณน้ำอย่าหายไปไหนอีกนะ จ้า
คุณน้ำค่ะตกลงนะวันนี้เนี่ยนะคะถ้าแบ่งเป็นกลุ่ม
คนที่คนที่ถูกให้ออกเหมือนกันเนี่ยนะคะเอ่อเอ๊ะเดี๋ยวต้องเรียกว่าให้ออกหรือลาออก

บังคับให้ลาออกโดยเซ็นหนังสือใช่ไหม
ใช่ให้เราไปเขียนใบลาออกเพื่อว่าจะได้เอาเงินเจ็ดพันห้าไงคะ

คือถ้าสมมุติเราไปอิงของประกันสังคมมันจะเป็นตัวเลขเปอร์เซ็น
แล้วก็คิดกับรายได้ของเราอะนะแต่อันนี้เวลาในจ้างบอกเราเนี่ย
เจ็ดพันห้ามันแปลว่าทุกคนต้องได้เจ็ดพันห้าเท่ากันเหรอ?
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเขาบอกว่าบริษัทจะทำเรื่องให้ค่ะพี่
จะทำเรื่องว่าอ้าวถ้าคุณเขียนใบลาออกวันนี้
คุณจะไปทำเรื่องคนว่างงานแล้วทางบริษัทจะร่วมไปเขียนกับประกันสังคมว่า
ทางเนี้ยทางของเราอะติดพิษโควิด เพื่อจะให้ได้เงินเจ็ดพันห้าค่ะ แต่พอหนูเขียนไป อืม
ออกไปแล้วพอไปแจ้งประกันสังคมประกันสังคมบอกว่า
ไม่เกี่ยวกันต้องให้บริษัทมาทำเรื่องให้ค่ะ แล้วแล้วตอนที่เราไปเดินเรื่องประกันสังคมเนี่ย
จ้างไม่ได้ส่งเรื่องไปหรือนายจ้างไม่ได้ไปด้วยหรือยังไงคะ
เขาให้แต่ใบเอกสารมาว่าพวกเรายุติการส่งส่งประกันสังคมตั้งแต่วันที่เท่านี้เท่านี้แล้ว
ประกันสังคมไม่รับเรื่องเลยค่ะประกันสังคมแค่ถามว่า
คุณลาออกมาหรือคุณมาทำเรื่องอะไร
ก็บอกว่าบริษัทเขาหยุดเดือนนึงให้เราพวกเราทำเรื่องลาออก
เพื่อจะมาเอาเงินประกันสังคมตรงเจ็ดพันห้าตรงนี้ค่ะแต่ประกันสังคมบอกว่า
พวกคุณเขียนใบลาออกเองไม่เกี่ยวกับทางนั้นต้องให้บริษัทมาทำเรื่องให้ค่ะ
เดี๋ยวนะคุณน้ำเอาตอนที่บริษัทบอกเราก่อน
คือหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยเดือนแรกเนี่ยคือหยุดชั่วคราว
คือคือไม่ต้องทำงานแต่ว่ายังไม่ได้ออกจากงานใช่ไหมอ่า
ทีนี้เดือนแรกเลยวันที่หนึ่งเมษาเลยเขามาพูดว่าตอนเนี้ย
บริษัทอะติดช่วงโควิด คือว่ารายได้มันน้อยลงก็ให้ลูกพนักงานเนี่ย จ้ะ
เขียนใบลาออกกันไปก่อนเพื่อจะไปเอาเงินเจ็ดพันห้า
บริษัทจะช่วยทำให้อ่าค่ะแต่พอพอเขาเอาใบมาให้เสร็จ
พวกเราก็ต้องเขียนเพราะปลาน้อยต้องยอมแพ้ไฟปลามากใช่ไหมคะ
จะไปขวางไว้มันก็ไม่ได้อะพี่ก็ต้องเขียนกันหมดเลยจ้ะ
พอทีนี้เขาเอาใบมาให้เขาบอกว่าเนี่ยเจ็ดวันแล้ว
ทำเรื่องประกันสังคมได้เลยเอาใบนี้ไปยื่นประกันสังคม
เพื่อที่เราจะได้เงินเจ็ดพันห้า แต่พอหนูไปยื่นประกันสังคม จ้ะ
ประกันสังคมบอกว่าคุณทำอะไรมาบอกว่าบริษัทได้เขียนใบลาออกช่วงโควิดเนี่ยค่ะ
เพื่อเอาเงินว่างงานค่ะเขาไม่ยอมรับเลยเขาบอกหนูสาวว่า
ใบบริษัทอะเขาให้ใบเพื่อมายื่นเรื่องแล้วแต่เขาไม่รับเลยอืม
เขาแค่ว่าให้หนูทำเรื่องแค่คนว่างงานค่ะอืมเดี๋ยวคุณคุณน้ำ
ตอนที่เซ็นไปเซ็นไปวันที่เท่าไหร่คะ หนึ่งเมษายนค่ะ อ่า
หนึ่งเมษาตอนนั้นนายจ้างบอกว่าหยุดชั่วคราวหรือว่าเนี่ยเลิกแล้ว
หยุดชั่วคราวค่ะตอนนั้นคือหยุดชั่วคราวก่อนให้กินเงินคนว่างงานก่อน
อ่าหยุด ชั่วคราว จ้ะคือว่าจะทำเงินคนว่างงานตรงนี้ให้ เขาให้หยุดชั่วคราว
แต่เขาให้เซ็นใบลาออกเลยเหรอใช่ค่ะใบลาออกลงวันที่เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งเมษายนค่ะ อืม แล้วตอนนั้นเรางงงไหมบอกว่าหยุดชั่วคราว
แต่ว่าให้เซ็นใบลาออกไว้ตั้งแต่หนึ่งเมษา เออเราเขาบอกว่าเพื่อว่า
เราจะได้มีเงินตรงนั้นมาไว้กินตรงกลางเดือนที่ว่ารถรถยังไม่ได้วิ่งอะพี่
เออเออเข้าใจค่ะ จ้ะ เขาบอกกับพวกหนูอย่างนี้
ว่าเดี๋ยวได้เงินคงว่างงานเอาไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวรถวิ่งต่อ
แล้วค่อยมาสมัครกันใหม่มาเขียนใบกันใหม่อะไรแบบนี้
คือให้พวกหนูเขียนใบเราออกกันทุกคนนะคะ อืมแล้วทีนี้พอมาถึง
มาถึงตอนวันไหนที่เรารู้สึกแล้วว่าเออมันมันมันถาวรแล้ว
เขาบอกเราวันไหนคะนายจ้างอะค่ะ มาบอกเมื่อสองวันก่อนค่ะ
คือว่าหนูเข้าไปถามเพราะว่าเขาบอกว่ารอเท่าแก่รอเท่าแก่
หนูก็เลยไปถามเท่าแก่หนูว่าพี่ตกลงอะรถเรานี่ยังไง
จะได้วิ่งไหมเขาบอกว่าบริษัทเขาไม่ไม่รับเรื่องแล้ว
เขาไม่วิ่งแล้วอะเขายกเลิกเลยอะพี่ อ่าบริษัทที่หนึ่งสองเจ็ด
สังกัดอยู่เนี่ยมีกี่สายคะคุณน้ำ มีหนึ่งตอนนี้เลยมีร้อยสิบกับ
กับหนึ่งสองเจ็ดที่โดนลอยแพ้แต่หนึ่งสองสี่อะสมายบัสมันซื้อไปแล้วพี่
เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยก็คือถ้าสมมุติเอาพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยนะคะ
ก็คือหนึ่งสองเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งศูนย์ใช่ไหมที่หยุดแล้วใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้วคือหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็โดนเหมือนหนึ่งสองเจ็ดไหมคะก็คือเซ็นตั้งแต่วันที่หนึ่งใช่ไหม
ก็คือโดนเหมือนกันหมดเลยทีนี้ทีนี้ตอนที่เขาบอกเราเขาบอกเราว่าเอ้ย
อยู่ชั่วคราวอยู่ชั่วคราวแต่ว่าให้เซ็นไว้ก่อนมันเป็นมันเป็นใบลาออก
เรารู้ตั้งแต่ตอนเซ็นไหมคุณน้ำ ก็เขาบอกหนูว่าให้เขียนใบลาออกไปเพื่อที่เขาจะทำเงินเจ็ดพันห้าให้อะพี่ อ่า
เดือนหรือสามเดือนที่ที่รัฐบาลจ่ายให้พวกหนูก็เซ็นอืม
ทีนี้คุณน้ำแล้วแล้วคือพอไปประกันสังคมจำได้ไหมคะว่าไปยื่นประกันสังคมวันที่เท่าไหร่จ๊ะ

ใช่ประกันสังคมเขตหกบอกว่าคุณต้องไปยื่นเรื่องที่สายใจใหม่
หนูก็ยิงรถจากสายใต้ใหม่มาเข้ายิงรถจากเขตหกมาสายใต้ใหม่เลย

แล้วก็ขึ้นไปยื่นเรื่องเขาเขาก็ถามว่าคุณมาทำอะไร
บอกในพี่บริษัทมันให้ใบนี่มาว่าหนูอะพ้นจากการเป็นสภาพเป็นพนักงาน
ตั้งแต่วันที่ตอนนี้เพิ่งมายื่นเรื่องเพื่อจะเอาเงินเจ็ดพันห้า
เขาบอกแล้วคุณเขียนใบลาออกไหมก็บริษัทให้เขียนให้เขียนใบลาออกไงพี่หนูก็เลยต้องเขียน
คุณลาออกจากงานมาเขาพูดอย่างนี้เขาไม่รับเรื่องเลยที่ว่าหนูว่าบริษัทบอกมาว่า
คือเอาล่ะเข้าใจได้ก็คือว่าคือของเรามันคือใบลาออก
ความหมายของเขาของประกันสังคม
เขาหมายความว่าอ้าวคุณไม่ได้หยุดชั่วคราวนี่
คุณลาออกไปแล้วถูกไหมแต่แต่จริงจริงแล้ว
ลาออกมันก็ต้องได้เงินไม่ใช่เหรอ ก็ได้แต่หนูไม่รู้จะได้เท่าไหร่เลย
พี่เขาบอกว่าบางคนก็ได้เยอะบางคนก็ได้น้อย
หนูเลยไม่รู้ยังไงอะพี่ พี่ชายหนูมาลาออกก่อนหนูมาได้สามพัน อ่าแล้ว
ตอนนี้เงินเข้ามาแล้ว แต่เพื่อนหนูอะได้แค่พัน จ้ะ
หนูก็เลยไม่รู้ว่าตกลงกันได้แล้วเดือนเท่าไหร่ประกันสังคมตอนเนี้ยอ่า
แล้วพี่ชายกับเพื่อนของคุณน้ำที่ไปยื่นไปวันเดียวกันป่ะจ๊ะ ไม่ไม่
ไปก่อนไปก่อนครึ่งเดือนพี่ก่อนก่อนโควิดเขาออกก่อนโควิดเขา
เขาก็เอาใบลาออกอันนี้ไปยื่นเหรอจ๊ะใช่ค่ะอ่าแล้วตอนที่เขา
เขาไปยื่นที่เดียวกับเราหรือเปล่า คนละที่ที่อันนั้นเขายื่นที่ เขตนนท์เนี่ย
ตรงสารกลางเนี่ยพี่เขาออกก่อนหนูเขาไม่ได้ออกถึงช่วงโควิด
นะคะเขาเอาใบลาออกไปว่าเขาไปทำเรื่องคนว่างงานอันนั้นแต่หนูมา
มาติดช่วงที่โควิดนี่ แต่ที่เขาเอาไปยื่นอะถึงแม้ว่าจะยื่นคนละจุด
กันเนี่ยแต่ที่เขาไปยื่นก็คือหนังสือที่เซ็นลาออกเหมือนกันเหรอคะ
ไม่เขาไปทำเรื่องคนว่างงานเฉยอันนั้นนะพี่ ของเพื่อนเขาไม่ได้ทำงานอยู่เหรอ
อ่าเขาลาออกก่อนเขาลาออกก่อนช่วงโควิด
แล้วเขาไปทำเรื่องคนว่างงาน จ้ะทำไมแล้วทำไมเขาถึงลาออกคะ
ไม่เกี่ยวกับโควิดเลยเหรออันนี้ของเขาเองเลยเหรอ อันนั้นเขาอันนั้นเขา
เขาหนึ่งสองสี่มันขายไปก่อนไงพี่พี่ชาย
อ๋อหมายถึงหนึ่งสองสี่อ่าอ่าอ่าเขาก็เลยลาออกลาออกแล้วเขาก็เลย
ไปทำเรื่องคนว่างงานของหนึ่งสองสี่พี่ชายผมอยู่หนึ่งสองสี่ อ่า
ทีนี้ทีนี้จ๋า แต่เพื่อนหนูอะอยู่หนึ่งสองเจ็ด
เขาลาออกก่อนหนูไปสองเดือนแต่เขาไปยื่นเรื่องเขาก็ได้มาแค่พันหก
อืม เขาเขาลาออกไปประมาณเดือนกว่าสองเดือนเขาไม่รู้ว่าต้องไปยื่นตอนไหนไงพี่
เขาก็เลยได้เงินมาแค่พันหกตอนเนี้ย แต่พวกหนูนี่ยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่กันอืม เอ่อทีนี้
คุณน้ำจ๋าแล้วตอนที่คุณน้ำไปยื่นที่ประกันสังคมเนี่ยนะแล้ววันที่กลับมาเจอเมื่อสองวันก่อนที่เจอในจ้างอะนะ
ได้บอกนายจ้างไหมว่าเขาว่าถูกปฏิเสธมาแบบเนี้ยค่ะ ก็บอกเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรรอไปก่อน
เดี๋ยวเขาทำให้เขาว่าอย่างเงี้เขาก็ไม่พูดอะไรเลย ทำอะไรเขาบอกไหมเขาจะทำอะไรจ้ะ
เขาก็บอกให้รอรถวิ่งเดี๋ยวรอรถวิ่งแล้วค่อยมาเคลียร์กันเขาว่าอย่างงี้เอาแล้วหนูบอกว่า
ไหนบอกว่าให้หนูเซ็นลาออกแล้วจะได้เงินเจ็ดพันห้าไงเขาก็ไม่พูดไม่อะไรเลย
แล้วที่เขาบอกว่ารอรอเดี๋ยวกลับมาวิ่งแปลว่าอะไร
ก็หมายถึงว่าโควิดหมดเขาจะวิ่งรถต่อไงพี่แต่นี่เขาก็ไม่วิ่งเขายกเลิกไปเลย
บริษัทปิดไปเลยไง ใช่ใช่ก็นั่นน่ะสิเพราะว่าวันวันที่คุณน้ำเข้าไปเจอเขาเนี่ย
คือวันที่เขาบอกว่าเขาจะไม่วิ่งแล้วถูกไหมคะ อ้าวแล้วเขามาบอกให้รอ ใช่ค่ะ
เขาบอกให้รอวันเดียวกันอะนะ คนละวันก็คือวันวันที่หนึ่งอะ
คือให้เราเซ็นใบละออก ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าพอเรากลับไปหาเขาอีกทีเนี่ย
เขาเขาก็ไม่ได้พูดไม่ได้ว่าอะไรเลยเหรอ เขาก็บอกว่าเสมียนในในที่เช็คตรวจเขาบอกว่า
บริษัทเขาไม่รับเรื่องแล้วตอนนี้เขาปิดแล้วรถวิ่งหยุดวิ่งโดยเด็ดขาดเลย
ไม่วิ่งไม่อะไรเลยพี่ อืม แล้วเขาก็ไม่อะไรให้ต่อเลยใช่ไหม
ไม่เลยค่ะ อ่าทีนี้คนเจอแบบนี้อยู่ร่วมกันเนี่ยทั้งหมดกี่คนคะ
ที่เจอแบบเดียวกับคุณน้ำเอาแบบเดียวกับคุณน้ำ เจอแบบหนูเลยอะ
เฉพาะสองเจ็ดเนี่ยเกือบสี่สิบคนนะพี่ที่เจอกันอะ
ซึ่งไปที่ประกันสังคมด้วยกันไหมคะ ไปไปสังคมประกันสังคมมาแยกกันไปค่ะ
อ่าตอนคุณน้ำไปคุณน้ำไปกี่คนจ๊ะ หนูไปก็มีประมาณห้าหกคนค่ะที่หนูไป
อ่าแล้วเขาก็พูดเหมือนกันหมดเลยเหรอหมายถึงว่าคือประกันสังคมพูดว่าทุกทุกคนที่มาพร้อมกันอะ
สี่ห้าคนเหมือนกันเลยเหรอจ๊ะว่าคือไม่ได้แล้ว ของผู้หญิงเนี่ยคือว่าอายุ
อายุอายุงานเกินคือแกห้าสิบห้าห้าสิบห้าแล้ว
คือไปทำเรื่องเป็นเป็นชราภาพเป็นกินบำนานไปอืมอย่างอย่างหนูกับพี่สาวเนี่ย
ก็คือต้องรอต้องรอคนคนว่างงานตรงนี้อืมพี่สาวหนูก็บอกว่าเนี่ยบริษัทให้ใบนี้มา
ประกันสังคมเขาก็ไม่รับเขาบอกว่าฉันไม่ไม่รับรู้คือปัดใบทิ้งอะ
แล้วก็บอกว่าคุณลาออกมาก็คือเซ็นว่าคุณลาออกมาแค่นั้น
ไม่ต้องมีอย่างอื่นเขาพูดอย่างนี้ ค่ะคุณน้ำเดี๋ยวขอพักโฆษณาแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวคุณน้ำถือสายรอก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะต่อสายประกันสังคมให้

คุณผู้ชมคะเราอยู่ในอีกสายหนึ่งนะคะกับทางรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะคะ
รองนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์นะคะ รองสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครั
ค่ะเมื่อสักครู่นี้รองโฆษกได้ฟังอยู่พอดีป่ะคะ
ยังไม่ได้ฟังอะไร กล้องครับ อ่าไม่เป็นไรดิฉัน ค่ะ

ทางพนักงานรถเมย์หนึ่งสองเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยนะคะ
คือถูกให้ไปเซ็นใบลาออกลงวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ
คือแต่ได้รับการบอกโดยปากเนี่ยบอกว่าหยุดชั่วคราว
แต่ใบที่เขาเซ็นมันลงหนึ่งเมษายน

ทีนี้พอวันที่ยี่สิบแปดเมษายนค่ะ
ก็ไปถามนายจ้างนะคะ
ก็คือนายจ้างเลิกเลยแล้วก็ถามปัญหาต่างของนายจ้างก็ไม่ได้รับคำตอบ
ทีนี้ตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่เซ็นเอกสารเนี่ยนะคะ

วันที่สิบสองเมษายนค่ะตรงกลางกลางระหว่างทางเนี่ย
ไปที่สำนักงานประกันสังคมได้รับการปฏิเสธ
เพราะว่าเจ้าที่ประกันสังคมบอกว่าตกลงเรื่องนี้มันยังไง

พอใบลาออกปุ๊บเท่ากับว่า พนักงานเนี่ยนะคะ

เรียนเล่าตามนี้ก่อนคำถามคือ
ตกลงแล้วคนที่ลาออกจากงานเนี่ยต้องได้อะไรจากประกันสังคมป่ะคะ
โอเคครับขอบพระคุณคุณจอมขวัญครับ
ลาออกก็ได้จากประกันสังคมครับ
นะครับณวันนี้เนี่ยลาออกได้รับเงินกรณีว่างงานนะครับนะครับสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของค่าจ้างครับ
ในเวลา เก้าสิบ วันครับ คุณจอมขวัญครับ
อันนี้ก็คือตัวที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ประกาศที่เพิ่งออกเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์นะคะ
คือยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยต่อให้เป็นการลาออกก็ต้องได้ถูกไหมท่านรองโฆษก
ต้องได้ถูกต้องครับยืนยันครับยืนยันครับ
แต่ทีนี้แต่ทีนี้คำถามของดิฉันคือว่าถ้าฟังจากเรื่องเนี่ยท่าน
ท่านเข้าใจว่ามันมันเป็นความเข้าใจผิดของเจ้าหน้าที่หน้างานเอง
หรือว่าหรือว่าตัวเอกสารมันสำคัญอะไรต้องยื่นอะไรยังไงกันไหมคะ?
โอเคครับเรื่องนี้ผมผมได้สอบถามเบื้องต้นนะครับ
ไปยังเขตพื้นที่ที่ที่มีผมก็โทรศัพท์
ต้องนำเรียนตรงว่าโทรศัพท์ไปที่
กรุงเทพมหานครขนส่งเขาเช่นเดียวกัน
ว่าเป็นมายังไงนะครับก็มีคนบอกว่าได้ไปยื่นที่เขตพื้นที่
พื้นที่หนึ่งเขตพื้นที่หกนะครับตรงเลยนะครับ
น้องก็เล่าให้ฟังว่ามีมายื่นทั้งเป็นเรื่องของคนที่อายุห้าสิบห้าปีขึ้นไป
ก็มายื่นชราภาพนะครับในขณะเดียวกันคนที่เอ่อมาตั้งแต่
ของเขาทยอยเลิกจ้างทยอยลาออกมาเรื่อยตั้งแต่มกราครับคุณจอมขวัญ
อนุญาตข้อมูลที่ผมดึงมาดูเองเมื่อสักสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ย
คนที่นายจ้างเลิกจ้างก็มีลาออกก็มี
ก็ทยอยมาเรื่อยจากร้อยกว่าคนตอนนี้เหลืออยู่สิบคน
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องขออนุญาตนำเรียนว่าอาจจะเป็นความเข้าใจผิดว่า
แต่ในลักษณะของของกรุงเทพมหานครขนส่งนะครับจากรถเมย์
นะครับหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยนะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องของมาตรการที่สำนักงานประกันสังคมได้ปรับมาใหม่
ในเรื่องกรณีที่สถานประกอบการนะครับลูกจ้างนะครับได้รับผลกระทบ
ตรงนี้เรียกว่าจากสถานการณ์เศรษฐกิจล่ะ
ซึ่งเขาก็ยืนยันกับผมว่าเขาไม่ไหวจริงเขาไม่ไหวจริงนะครับ
ที่ท่านรองที่ท่านรองโฆษกเช็คเนี่ยคือเช็คจากเจ้าหน้าที่ที่สังกัดประกันสังคมใช่ไหมคะ
คือยังไม่ได้คุยกับนายจ้างเองใช่ไหมคะ
ในจ้างเองก็คุยกับน่าจะเป็นตัวแทนในจ้างครับ
ผมโทรคุยกับตัวแทนในจ้างคนหนึ่งเขาเขาขออนุญาตอ้างอิงนะครับ
เขาบอกเขาเคยไปเข้ารายการกับคุณจอมขวัญด้วย
ไม่ไม่เอ่ยชื่อนะครับ

ไม่ใช่ครับเรื่องก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของรถเมย์เขาเป็นเคยเป็นเอ่อ
เอางี้ก่อนค่ะท่านรองโฆษกไหนก็ไหนแล้วนะคะ
คือคนเอ่อทางคุณน้ำเนี่ยนะคะที่เคยเป็นกระเป๋าอยู่ที่หนึ่งสองเจ็ดเนี่ย
ยังอยู่ในสายนะคะแล้วคุณน้าบอกว่าคนที่โดนแบบคุณน้าเนี่ย

คือยังไงคุณน้ำต้องกลับไปนะแล้วคุณน้ำ

จะไปถ้าเปิดจะไป พี่ฟังก่อนนะคะพี่ฟังก่อนค่ะ
ที่บริษัทบอกว่าพวกหนูทยอยออกเพราะว่าบริษัทมาบอกพวกหนูว่า
ให้ลาออกทยอยลาออกเอาเงินสะสมมากินเพื่อเขาจะตัดแรงงานพวกหนู
ว่าไม่พวกหนูอายุงานไม่ถึงกันไงคะเขาถึงได้พูดแบบนั้นค่ะอืมเอ๊ะ

มันเกี่ยวสิคะเพราะว่าอายุงานหนูไม่ถึงอะ เดี๋ยวโอเคครับ
โอเคครับขออนุญาตอธิบายให้ฟังนะครับเอ่อกรณีลาออกกับกรณีถูกเลิกจ้างเนี่ย
จะจะต่างกันกรณีถ้าเผื่อถูกเลิกจ้างเนี่ยอาจจะ
เข้าใจค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงคุณน้ำเอายังไงคะรองโฆษกเชิญค่ะ ครับ
ครับมันจะมีเรื่องเรื่องค่าชดเชยเข้ามานะครับระยะเวลา
แต่ในส่วนของประกันสังคมเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ที่คุณน้ำเล่าให้ฟังเนี่ย
ถ้าเผื่อไม่ถึงผมเข้าใจว่ามีการส่งเงินสมทบไม่ถึงหกเดือน
กรณีที่จะมารับว่างงานนี้หรือเปล่าหมายถึงอย่างนี้ไหมครับคุณน้ำครับ
ไม่ใช่ค่ะพี่เขาเหมือนกับว่าบริษัทอะเหมือนว่า
พูดง่ายเลยนะคะเอาแบบตรงเลยนะคะบอกว่าบริษัทเขาเริ่มแบบว่า
เริ่มมารู้ว่าบริษัทเขาไม่ไหวอย่างที่เขาบอกคุณใช่ไหมคะ
ก็ทยอยลาออกแล้วที่คุณบอกว่าพนักงานเหลือแค่สิบคนคือมันล้าหลังที่สุดที่เขาไม่ได้ลาออก
เพราะว่าเขาไม่ยอมลาออกไงคะ

คือเท่ากับว่าอายุงานและอายุการส่งประกันสังคมของคุณน้ำไม่ได้เป็นปัญหานี้ถูกไหมคะรองโฆษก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
ไปใช้สิทธิประกันสังคมได้เลยครับคุณน้ำครับเดี๋ยวเอาเบอร์ผมไปก็ได้
คุณน้ำเอางี้นะคะเรียนพูดแทนก็คืออย่างนี้นะคะโฆษกถ้า

เดี๋ยวคุณน้ำกลับไปที่เดิมเอาเอกสารตัวเดิมไปกับคนที่ยังไม่ได้เหมือนเดิมไปที่เดิมนะคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเรามายื่นใหม่เพื่อทำเพื่อทำเรื่องในการได้รับเงินตามประกันสังคมนะคะ

กรณีว่างงานแล้วถ้ามีปัญหานะคะ ติดต่อทีมงานเราก็ได้นะคะ
หรือเดี๋ยวเราติดต่อผ่านไปทางท่านรองโฆษกให้ก็ได้คุณน้ำกลับไปที่ เดิมก่อน นะ ยินดีครับ ยินดีครับ
แต่ทีนี้เรียนกลับมาค่ะท่านท่านรองโฆษกคือถามเป็นประเด็นสุดท้ายก่อนนะคะเดี๋ยวเวลาหมดแล้วก็คือว่า
ตกลงถ้าโดนอย่างนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาออกหรือว่าถูกเลิกจ้างก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องได้ถูกไหมคะ
ยังไงก็ต้องได้ครับยืนยันครับเราก็จ่ายมาตลอดครับ
เพราะฉะนั้นที่ถูกปฏิเสธเนี่ยอาจจะเป็นความเข้าใจผิดว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับโควิดที่เป็นเหตุสุดวิสัยถูกไหมคะ
คุณน้ำแต่ว่าถ้าฟังแบบนี้ตามที่คุณน้ำเล่าเนี่ยยังไงต้องได้คุณน้ำเดี๋ยวเราสวัสดีกันก่อนนะคะท่านรองโฆษก
เดี๋ยวหลังรายการเราติดต่อให้ต่อนะ ยังไงขอบคุณท่านรองโฆษกแล้วก็คุณน้ำก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ ไม่ ครับยินดีครับ ขอบคุณจอมขวัญครับ
ทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรง